รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งค่ะ
ล่าสุดมีการลงติดตามคดีทำร้ายร่างกายรองประธาน

คือเป็นคลิปที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคลิปนี้คุณผู้ชม
คือมีผู้ชายสองคนนะ
มาทำร้ายร่างกายรองประธานสภาเทศบาลเมืองอโยธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วตอนนี้สามารถจับกลุ่มตัวแล้วด้วยได้ด้วยนะคะ
ล่าสุดญาติของนายทศพรวิชิตพงศ์
ซึ่งเป็นรองประธานสภาเทศบาลเมืองอายุทยา

แล้วก็ บาดเจ็บสาหัสนี่เป็นภาพวันเกิดเหตุค่ะ

ผู้ชายสองคนที่เป็นคนร้ายมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ทำร้ายร่างกายคุณทศพรจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากทีมแพทย์บอกว่า
ผู้บาดเจ็บตอนนี้อาการสุดหนักต้องมีการปั๊มหัวใจถึงสี่ครั้ง
ในที่สุดไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้
แล้วก็เสียชีวิตสักประมาณสายก็คือ สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องเป็นห้องน้ำร้านอาหารแห่งหนึ่ง
หน้าสนามกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เกิดขึ้นกลางดึกวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา

ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกภาพได้อย่างชัดเจน

ขณะที่คุณทศพรได้มีการพูดคุยกับนายดนัย
อยู่ทองอายุสามสิบสองปีแล้วก็มีการกอดคอตบไหล่กัน

คุณทศพรผู้ตายเนี่ยชวนดันัยไปห้องน้ำ
แล้วดาดัยไปสะกิดเพื่อนวงกลมสีแดงเสื้อดำเนี่ยค่ะ

หลังจากนั้นทศพรเดินไปห้องน้ำ
ขณะนั้นนายดานัย
กับเพื่อนอีกคนก็คืออุกฤษอาจองค์อายุยี่สิบแปดปีที่ใส่เสื้อสีดำเมื่อสักครู่เนี่ย

เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่คำถามคือคุณทศพรหายไปไหน
เพราะคุณทศพรไม่ได้เดินกลับมาด้วยเนี่ยนะ
พรเนี่ยนะคะ พนักงานในร้านเนี่ยเห็นผิดสังเกตว่า
ทำไมคุณทศพรไปเข้าห้องน้ำนานผิดปกติ
เลยเดินไปไปตามแล้วก็ไปตรวจสอบที่สุดก็พบว่า
คุณทศพรนอนหมดสติอยู่ในห้องน้ำ
จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สมาคมอายุทยารวมใจนำ
ตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา

ไปสอบถามคุณปัณพัฒน์อิสราพัฒน์พร
เป็นเจ้าของร้านอาหารที่เกิดเหตุ
คุณปรณพัฒน์บอกว่าคนตายก็คือผู้ตาย
เป็นลูกค้าที่ร้านมาสักประมาณห้าเดือนแล้ว
คืนวันเกิดเหตุช่วงใกล้ปิดร้าน
ผู้ตายเดินทางมานั่งดื่มที่ร้านคนเดียว
ส่วนกลุ่มผู้ต้องหาก็คือคนร้าย

ภาพกล้องวงจรปิด ก็ไม่มีทีท่าว่าจะมีการทะเลาะกันนะ

แต่เมื่อผู้ตายเดินเข้าห้องน้ำหลังร้าน
ผู้ต้องหาทั้งสองคนก็เดินตามไป
ตอนแรกคิดว่าผู้ตายหกล้มหัวฟาดพื้น
เพราะอาจจะเมาหรือเปล่า
ก่อนจะถึงที่ร้านเนี่ยสุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
อันนี้เจ้าของร้านเขาเล่านะ
ก็จะกลับแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องทะเลาวิวาสกับใครนะคะ
ล่าสุดค่ะพลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลย
ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้
หลังตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองคนได้

ตามหมายจับของศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งจากการสอบถามนายดานัยผู้ต้องหาคนแรกเนี่ย

เพราะไม่พอใจคำพูดของนายทศนัยทศพรที่พูดจาท้าทาย

จังหวะนี้แหละสบโอกาสเดินตามไปด้วย
แล้วก็ช่วยลงมือกันกับนายอุกฤษ

นอกจากนี้ค่ะนายดานัยก็พอไปตรวจสอบประวัติเนี่ย
เคยถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติดมาแล้ว
ในพื้นที่สนสายไหมด้วยนะคะ
ดีนี้ก็ถือว่าตำรวจทำงานเร็วนะคะ